ยุคปัจจุบันเทคโนโลยีนวัตกรรมรวมถึงอินเทอร์เน็ต
เป็นการตอบโจทย์การใช้ชีวิตประจำวัน
และตอบโจทย์การทำธุรกิจได้อย่างมากมาย
จะสามารถตอบโจทย์ชีวิตในยุคใหม่ได้อย่างไร

เพื่อสรรพสิ่งเข้ามามีบทบาทมากขึ้นในชีวิตประจำวันของเรา
สิ่งต่างถูกเชื่อมโยงสู่โลกอินเทอร์เน็ต

ควบคุมการใช้งานอุปกรณ์ต่างผ่านทางเครือข่ายอินเทอร์เน็ต
เช่นการเปิดปิดอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้ารถยนต์
และเครื่องมือสื่อสารในชีวิตประจำวัน

เพื่อบอกพิกัดและความเร็วขณะขับขี่
หรือสื่อสารข้อมูลเหล่านั้นกลับไปยังหน่วยงาน
ที่เราพบเห็นได้บ่อยที่สุดในประเทศไทย
รองลงมาก็คืออุตสาหกรรมการผลิต
นำอินเทอร์เน็ตมาใช้เชื่อมต่อกับเครื่องจักรเพื่อการผลิต
เชื่อมต่ออุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างภายในบ้าน
ให้เราสามารถควบคุมได้ทุกเมื่อ
กับการดูแลระบบท่อส่งก๊าซธรรมชาติ
ในการช่วยวัดค่าความสึกกร่อนของท่อ

ทำให้สามารถเรียกดูข้อมูลปัจจุบัน
และย้อนหลังได้ตลอดเวลา
เราก็มีตัวเซ็นเซอร์ที่สำหรับอ่านค่า
อยู่หนึ่ง หนึ่งอันนะครับ

ในตำแหน่งที่เราต้องการรู้ค่า
ในระบบท่อทั้ง สองพัน กิโลเนี่ยเราอยากจะรู้ค่าที่จุดไหนเราเอาตัวนี้ไป
ติดไว้ เดิมทีเราเคยออกไปตรวจวัดในสนามเนี่ยเราก็ไม่ต้องออกไปตรวจวัดนะครับ ตรงนี้
เองก็จะทำให้เราลดปริมาณคนลดปริมาณการเดินทางนะครับ ในเรื่องของความปลอดภัย

เราสามารถดูได้ตลอดเวลาที่เราต้องการนะครับ
ทำให้ได้รับบริการที่สะดวกรวดเร็ว
ซึ่งจะเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนผ่าน
ไปสู่ยุคไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์
บ้านเรากำลังเคลื่อนไปสู่สังคมดิจิทัล

ที่ทำให้ Thailand สี่จุดศูนย์ เนี่ยมีประสิทธิภาพ
แล้วก็ขยายผลได้มากขึ้นนะครับ
ทำให้การบริหาร เมือง

เรื่องการเก็บขยะมูลฝอย
เรื่องสภาพการจราจร
และอื่นๆอีกมากมายเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้น
เมื่อโลกหมุนเข้าสู่ยุคที่ภาคธุรกิจ
สิ่งต่อไปที่ต้องตระหนักคือความปลอดภัย
และให้คำแนะนำทางด้านเทคโนโลยี

วิเคราะห์ถึงปัญหาและความท้าทาย
คือศักยภาพพื้นฐานด้านความปลอดภัย

ที่จะช่วยเสริมความปลอดภัยให้ระบบเครือข่าย

จะเข้ามามีบทบาทมากขึ้น